ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นดราม่ากันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่ากลายเป็นดราม่าชั่วข้ามคืนค่ะคุณผู้ชม
จู่ผู้จัดละครอย่างพี่ไก่วรายุทธ์เกิดเปลี่ยนตัวนางเอกกลางละครกระทันหันเลย
ทำเอาแฟนคลับออกอาการไม่พอใจเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่ากันยกใหญ่นะคะ
พ่วงไปกับการใส่ไข่ของพี่ม้าออนภาย้ำเข้าไปอีกว่าตัวนักแสดงเนี่ยมีปัญหาจริง
ล่าสุดค่ะทางฝ่ายพี่ไก่เองก็ออกมาเคลียร์แล้วนะคะว่าที่เปลี่ยนตัวเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นไปตามบทประพันธ์ส่วนที่พี่ม้าออกมาพูดอยากจะฝากบอกไปว่าให้เบาๆลงหน่อยนะจ๊ะ
ริชชี่ยังไม่ได้คุยกันเลย แล้วก็
ไม่ได้โกรธกันไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่เลยกับเขาเลย
น้ำเสียงม้าหนึ่งก็กลายเป็นสิบ

ได้ความว่าทราบแล้วก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ตกใจ
ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวอีกสองวันจะออกมาชี้แจงอีกทีนึงนะคะ

ของตัวละครนั่นเองนะคะคุณผู้ชม

อยู่มาเนี่ยห้าสิบปีไม่เคยรังแก่ใคร

จริงมีนะที่เอาแบบว่าดาราเนี่ย
ไม่มีที่ยืนในวงการบันเทิงเลย

อันนี้ก็เหมือนกับวิภาควิจารณ์กันไปในโซเชียลนะคะ